คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของหม่ำกันหน่อยค่ะ

ทุกคนนึกถึงเลยหม่ำเท่งโหน่ง
จริงแล้วหม่ำเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคอีสาน

เขาเคยให้ชิมก็เคยชิมด้วยนะก็อร่อยดีนะ

เป็นมัดมันจะลักษณะคล้ายกับแหนมอะคล้ายแต่ไม่ใช่
มีหม่ำเนื้อหม่ำหมูอะไรอย่างนี้มีหลายอย่าง

บอกว่าเขาก็วางหม่ำอยู่วางขาย
แต่เขาเอาสเปรย์ฉีดฆ่าแมลงไปฉีดบนหม่ำ

เขาก็เลยโอ๊ยมันน่ากลัวนะมันกินได้หรือเปล่า

ก็ฉีดตรงโต๊ะที่เขาวางขายหรือเปล่า
แล้วก็มีภาพในลักษณะที่ว่ามีการทาน้ำมันมะกอก
ให้หม่ำมีมันมัน วาว เงาวาว
แต่เขาบอกว่าน้ำมันมะกอกมันกินได้มันไม่เป็นอะไร

พอมีคนไปโพสต์ภาพในโลกโซเทียลผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่
ไปตรวจสอบแผงจำหน่ายหม่ำเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้
รสชาติก็จะคล้ายกับแหนมอะไรแบบนี้

ซึ่งอาหารนี้ก็คืออาหารพื้นเมืองประจำภาคอีสาน
นี่ก็คือร้านอาหารที่เขาขายกันอยู่
ริมถนนมิตรภาพในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าในโซเทียลเขาเผยแพร่ภาพอย่างที่บอกว่าแม่ค้าเนี่ย
ถือกระป๋องสเปรย์ฉีดใส่มัม
แล้วก็มีการระบุในภาพว่ายากันยุงหรือเปล่า
พ่อค้าแม่ค้าร้านขายหม่ำตลอดสองข้างทางถนนมิตรภาพ
ก็เลยยืนยันว่าไม่เคยนะ
ไม่เคยฉีดสเปรย์ฆ่าแมลงใส่หม่ำนะ
ร้านเขาใช้แค่น้ำมันมะกอกเช็ดผิวของก้อนหม่ำเท่านั้น

นายสมพงศรีสาเจ้าของร้านอาหารที่ขายหม่ำก็บอกว่า
ตกใจเห็นข่าวแบบนี้เสียหายนะ
แล้วก็บอกว่าถ้าจะป้องกันมดป้องกันแมลง
ก็ไปใช้ช็อกกันมดขีดราวเหล็กจะดีกว่า
ไม่ได้ไปฉีดที่หม่ำไม่ได้ไปขีดบนหม่ำ

อีกกระแสข่าวก็บอกว่าแล้วน้ำมันมะกอกล่ะ
เช็ดบนก้อนหม่ำเนี่ยมันกินได้เหรอมันทำได้จริงเหรอทำทำไม
เจ้าของร้านที่เขาขายหม่ำเขาเลยบอกว่า
มันจะทำให้หม่ำมันวาวไม่แข็งกระด้าง
แล้วก็ไม่อันตรายเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมันมะกอกก็กินได้นี่
สำหรับข่าวที่ออกมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
เสียชื่อเสียงของหม่ำที่ผลิตในอำเภอพล

คนไปเที่ยวก็มักจะซื้อหม่ำเป็นของฝาก
พ่อค้าแม่ขายก็เลยบอกว่ามั่นใจได้ปลอดภัย
ไม่ฉีดยากันยุงไม่ฉีดยาฆ่าแมลงมนต์หม่ำแน่นอน
อาจจะฉีดตรงพื้นตรงแผงอะไรอันนี้ไม่รู้
แต่บนหม่ำไม่ฉีดนะคะยืนยันมาแบบนี้ค่ะ